แล้วก็เป็นคลิปออกมาในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะ
มาขอโทษคู่กรณีทั้งครอบครัวแล้วนะคะ
แล้วก็ทางด้านฝั่งคู่กรณีเขาก็บอกด้วย
บอกว่าเรื่องของคดีให้ตำรวจจัดการไปเลย
เขาบอกว่าที่เขาทำไปเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
แล้วที่สำคัญทะเลาะกับแฟน
นั่งมาอยู่ในรถด้วยก็เลยแบบอารมณ์ร้อนแบบนี้นะคะ

นี่เสื้อแดงนี้เลยค่ะนายมนุขลีดีอายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะ
เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสนบุคโล
เพื่อที่จะรับทราบข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายและพกพาอาวุธ
หลังจากที่ก่อเหตุเป็นคลิปนี้แชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย
คือไปคว้ามีดดาบสามุไรท้ายรถออกมา
แล้วก็มาแกว่งมาไกลจะทำร้ายคู่กรณีในลานจอดรถห้างสรรพสินค้า

เพราะว่าผู้ชายนายมนุพยายามจะใช้มีดดาบ
ฟันจ้วงแทงคู่กรณี
แล้วก็ระหว่างที่นายมนุเข้ามอบตัวเนี่ย
นี่ค่ะภาพเมื่อวานก็มีการยกมือขอโทษ
คนในครอบครัวอรุณเดชาวุฒิที่เดินทางมาด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ
ที่ผมทำไปเนี่ยเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบ

ขอโทษอะที่

แทงจะฟันอ่านั่นแหละผมขอโทษครับขอโทษผู้ใหญ่ครับ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ เบื้องเบื้องต้นนี่จะเยียวยาอะไรเขาบ้างไหมไหมครับเรื่องรับผิดชอบค่าเสียหายค่ารักษาพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ
เดี๋ยวว่า มีสตินิดนึง ถ้าเป็นอะไรไปลูกเมียจะลำบาก Utama dia.
ถ้าเกิดพี่เป็นอะไรไปบ้านพี่ก็ลำบากเหมือนกัน
เพราะวันนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องเลยอะนะใจเย็นๆนิดนึง
หันไปมองหน้าลูกบ่อยอยู่ใกล้ลูกเยอะ
นะคะเพราะลูกน่ารัก ทำอะไรคิดนิดนึง
และหวังว่าเหตุการณ์แบบนี้คงไม่เกิดขึ้นกับใครอีกนะ
เพราะว่าลูกจะได้โตขึ้นมาแล้วเออภูมิใจหน่อยว่าพ่อเป็นคนดี ไม่มีอะไร ขอบคุณมากครับ รู้ไหม จิตใจจะดำเนินคดี

เนี่ยนะเนี่ยนะ แล้วลูก ครับผม ก็แล้วแต่คดีอะค่ะตำรวจก็ว่าไปตามคดี ลม
แล้วจะขอโทษกับสังคมยังไงที่เขาดูคลิปอยู่

ผู้เสียหายก็พูดดีนะเขาสอนนะสอนมีสติด้วย
หน้าลูกเยอะจะได้แบบคิดได้นะ
ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยนะคะนายมนุเขาก็บอกด้วย

อาวุธดาบเนี่ยคนในโซเชียลเขาวิภาควิจารณ์

ซื้อมา สองสาม วันแล้ว แต่ว่าไม่ได้เอาลงจากรถ
พอมาเกิดอารมณ์ชั่ววูบก็เลยไปเปิดท้าย

แล้วบอกด้วยนะผมไม่ได้มีเจตนา
ว่าผมจะฆ่าแต่แค่จะเอามาขู่เฉย
เดี๋ยวฟังเสียงตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งนะคะ

เองครับ เนื่องจากอะไร
ก็ผมก็กลัวโซเชียลมันแรง
พี่มันด่าในในเฟคในอะไรในไลน์ในอะไรก็ด่าด่าทั่วนั่นแหละ
ผมก็แบบว่าอ้าวถ้าเรื่องอย่างนี้มันใหญ่ไปครับ

ก็ด่าก็ซื้อจากลุงคนคนหนึ่งที่สุขสวัสดิ์นั่นแหละ

นมอะ ไม่ใช่

แต่ว่าวันวันที่กลับนั้นกะว่าจะเอาไปเก็บแล้ว
นั่นแหละเกิดเหตุอย่างนี้เกิดอย่างนี้ไปก่อนนั่นแหละ
คือนายมนุเนี่ยเขาก็บอกนะว่าผมไม่ได้เมานะ

พิญญาดาอรุณเดชาวุฒิอายุสี่สิบเก้าปี
ผู้เสียหายนิ้วกลางยังพันด้วยผ้าก๊อสอยู่เลยนะคะ
เธอได้รับบาดเจ็บจากการที่เธอเอามือไปจับมิดดาบ
แล้วก็โดนเกี่ยวโดนเฉือนเนื้อ
บอกว่าตอนนี้รู้สึกสบายใจขึ้น
รวมถึงฝากเตือนสติถึงการกระทำของนายมนุ

โดยเฉพาะกับลูกของเขาเองที่นั่งมาอยู่ในรถในวันเกิดเหตุด้วย
ส่วนเรื่องของคดีก็ให้ดำเนินการไปตามที่กฎหมาย
จะต้องดำเนินการนะคะ ค่ะ สบายใจมากเลยนะ เราจะได้รู้ว่าเออเพราะว่ารู้ตัวตนเขาว่าเขาคือใครเราจะได้ไม่ต้องกังวลคดีมันไปตามคุณตำรวจเขานั่นอยู่แล้ว ให้รันตามตาม ที่คุณตำรวจเขาจัดการ
เพราะเราเชื่อมั่นในคุณตำรวจ บาดแผลตอนนี้ก็มันก็ยังปวดปวดอยู่อะค่ะ
เพราะอนาคตเราคนรอบข้างเราพ่อแม่เรา

ไม่มีใครดีใจกับการกระทำของเราหรอก

ถ้ามีปืนนี่มันก็ตายไปแล้วค่ะ
คงไม่เหลือให้ง้างหลายทีขนาดนี้หรอกค่ะ

ที่ยืนอยู่ข้างที่ใส่เสื้อยีนเมื่อสักครู่นี้

ธวัชชัยศรีสุรางผู้กำกับการ
สถานีตำรวจนครบานบุคโลก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าได้แจ้งข้อกล่าวหานายมนุเอาไว้สองข้อหา
ก็คือเรื่องของการพกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ

ส่วนข้อหาอื่นอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน

แล้วก็มันมีเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมในไทยรัฐ

บอกว่าการติดตามตัวมันอาจจะล่าช้าไปสักเล็กน้อย

มีการโอนผ่านมือมาแล้วสี่ทอด
แล้วสุดท้ายพี่ชายของนายมนุ
ซื้อต่อมาแสนสอง
หลังจากนั้นเขาบอกว่าพี่ชายทำเรื่องโอนกรรมสิทธิ
ทำเรื่องเปลี่ยนเป็นสีขาวเรียบร้อยตั้งแต่ต้นปี ห้าเก้า นะ

ข้อมูลของกรมการขนส่งทางบก

มันก็เลยอาจจะใช้เวลาหน่อยนึง
เพราะว่าในระบบมันยังเป็นสีดำอยู่

การติดตามตัวจับกลุ่มคนร้ายหรือว่าเหตุการณ์เหตุด่วนเหตุร้ายอะไรต่างๆ
ก็จะทำได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมส่งไลน์มาว่าคุณจะโมโหใครมา
แต่ว่าคุณไม่ควรลงกับคนอื่นแบบนี้
ที่สำคัญขับรถอย่าพกมีดพกปืนเด็ดขาด

ก็ออกมาสารภาพเองว่าสิ่งที่ทำไปในอารมณ์ชั่ววูบ

เรื่องราวมันไปใหญ่โตโซเชียลมันแชร์หมดแล้วนะฮะ